โซเชียลแชร์คลิปเหตุการณ์คลิปนี้ค่ะเป็นอดีตผัวออกมาจากคุกในคดียาเสพติด
แล้วก็มาบุกทำร้ายตีเมียค่ะครูประกาศล้างโคตรนะคะ
ฆ่าล้างโคตรล่าสุดนี้มีการขับรถไล่ชนกันกลางถนนเลยนะคะ
พี่พี่
หม้อน้ำแตกแล้วอะ ถอยถอย
โอ้โหเหตุการณ์น่าตกใจนะคะสองคนนี้เขาขับรถมาประจันหน้ากัน
บนถนนแห่งนี้พอดีก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
พุ่งเข้ามาชนแบบเต็มเต็มเลยอะ
แค่ได้ยินเสียงก็รู้ว่าแรงขนาดไหนนะคะ อ๋อแล้วเสียงเธอก็หวาดกลัวมากจริง
คุณผู้ชมคะ คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเผยแพร่คลิปรถยนต์สองคันทำร้ายกันบนถนนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะคะ
คันหนึ่งเป็นรถกระบะสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นของอดีตสามีค่ะขับสวนเลนมาประจันหน้ากับรถของอดีตภรรยาที่ขับรถมาพร้อมญาติ
จากคลิปจะพบว่าพฤติกรรมของฝ่ายชายมีการขับรถย้อนสอนมาจากนั้นชนเข้าไปที่รถของอดีตภรรยาหลายทีค่ะ
โดยภรรยาคนนี้อดีตภรรยาคนนี้ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วกดแตรเสียงดัง ลั่นถนนไปหมดเลยบางจังหวะก็ขับรถมาประกบด้านข้างแล้วก็ชี้หน้าเหมือนให้ระวังตัวเอาไว้ให้ดี อืม
ส่วนญาติที่มาด้วยพยายามบอกให้หญิงคนขับตั้งสติแต่ดูเหมือนว่าผู้หญิงอะก็ สติแตก สติแตกแล้ว
เธอกลัวเธอร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างที่เห็นในคลิปตอนนั้นมีรถบรรทุกน้ำแข็งเข้ามากับรถกระบะนะคะของอดีตสามีมากันรถกระบะของอดีตสามีให้เนี่ยค่ะรถน้ำ
ญาติฝ่ายหญิงก็รีบบอกให้ขับรถตามรถบรรทุกไปเลยแต่ด้วยความสติแตกของผู้หญิงอะค่ะเธอก็ไม่สามารถขับรถตามไปได้
จากนั้นรถของอดีตสามีก็ขับมาประกบแล้วชนเข้ามาอีกครั้งค่ะจากนั้นฝ่ายชายยอมถอยแล้วก็วนรถกลับไปทางเดิม
ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ หญิงสาวคนที่ขับรถเธอชื่อว่าคุณตุ้มค่ะ เป็นเซลล์ขายเครื่องสุขภัณฑ์ล้างห้องน้ำอยู่ในจังหวัดบึงกาฬ
เธอเล่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นฝีมือของอดีตสามีค่ะ
ก่อนหน้านี้ติดคุกในคดียาเสพติดออกจากคุกก็มาก่อเหตุคุกคามมาทำร้ายเธอ
จนเธอไปแจ้งตำรวจที่สภโซ่พิสัยที่จังหวัดบึงกาฬแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
จนล่าสุดอดีตสามีมาก่อเหตุขับรถไล่ชนแถมใช้มีดฟันรถกลางถนนตามที่เห็นนะคะ
เธอก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เรียกร้องให้ตำรวจจัดการกับอดีตสามีของเธอ
โดยเธอตั้งคำถามว่าต้องรอให้มีคนตายก่อนหรือตำรวจถึงจะจับกุมค่ะ